ฟังของคุณจตุรนฉายแสงกันบ้างนะคะ
ว่าคิดยังไงกับการที่เชิญสี่พักมาพูดคุย

หรือว่าบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยบอกผมไม่เห็นด้วย
ผมไม่เห็นด้วยเลยกับการไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
และอันนี้ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวของผม
แต่มันคือนโยบายของพักที่ประกาศในการเลือกตั้งไว้ตั้งไม่รู้กี่เวที

เวลานี้สังคมก็มองมองในทางตั้งคำถามในเรื่องนี้อยู่
มันก็มาขึ้นกับว่า แล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไง
ซึ่งมันก็มีอะไรที่ที่ล็อกเอาไว้อยู่
ก็คือว่าการประกาศต่อประชาชนไว้ในระหว่างหาเสียงเลือกตั้ง

เพราะฉะนั้นมันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะเลยเถิดไปถึงการร่วมกับสองพรรคนี้ในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วถ้ามันถ้ามันเลยเถิดไปเนี่ย

แล้วก็อาจจะ ได้รัฐบาลที่ไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชน
ส่วนประเด็นเรื่องที่คุณหมอชุลนานหัวหน้าพักเพื่อไทยออกมาบอกว่า
ก็ถ้าเพื่อไทยพยายามแล้วมันจัดตั้งไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้จริงเนี่ย
ก็คงต้องส่งไม้ต่อให้พักที่เขาได้คะแนนไปอันดับสามหรือว่าภูมิใจไทยละมั้ง
เรื่องนี้คุณจตุรนบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมันก็เป็นไปตามกติกาตามปกติอยู่แล้ว
ก็ในเมื่อพักที่หนึ่งจัดตั้งไม่ได้ไม้ต่อก็ต้องตกมาเป็นของพักที่สอง
แล้วถ้าเกิดพักที่สองจัดตั้งไม่ได้อีกมันก็ต้องเป็นพักอันดับ
อันนี้เรื่องปกติแต่ ถ้าเกิดสมมุติว่าจัดออกมาแล้วมันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย
มันจะบริหารกันยังไงมันก็ไม่ดีใช่ไหม
การที่บอกว่าไม่ร่วมกับสองพักนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุผล ว่าสองพรรคนี้เป็นกลไกสำคัญ
เพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นอยู่ แล้วก็นโยบายต่างๆ
มันก็จะไม่สอดคล้องอะไรไม่ตรงกันกับแปดพรรค
ไม่ตรงกันกับพรรคเพื่อไทยในนโยบายสำคัญสำคัญ
โดยเฉพาะในเรื่องที่จะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเกิดความยุติธรรม
คุณจตุรนบอกว่าไม่เห็นด้วยที่เพื่อไทยจะจับมือกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
นี่ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวแต่เป็นนโยบายพัก
แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของคนของสอสอที่ชื่อจตุรนฉายแสงเนี่ย
ผมบอกเลยนะว่าการตั้งรัฐบาลมันต้องมีความชอบทำและไม่ทำให้เกิดวิกฤตทางการเมือง
ในฐานะสอสอคนหนึ่งผมอยากได้รัฐบาลที่เป็นของคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ถ้าตั้งไม่ได้ผมก็อยากเรียกร้องไปยังสวไม่ใช่เรียกร้องให้สลายคั่วเพราะมันจะเป็นผลเสีย
การตั้งรัฐบาลมันอาจจะต้องใช้เวลาบ้างไม่ใช่ว่าเออใครก็ได้ขอให้มีรัฐบาลขึ้นมาก่อน
เพราะที่ผ่านมาเราก็เห็นกันแล้วว่าเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเผด็จการมันเป็นยังไง
ทำลายระบบของประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ และที่สำคัญ ประชาชนค่อนประเทศต้องการรัฐบาลประชาธิปไตย
แต่ปัญหามันอยู่ที่สวไง อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของสสที่ชื่อจตุรนต์ฉายแสง
คือฟังอย่างนี้มันคือมันติดล็อกไปหมด ใช่มันพันกันไปหมดเลยค่ะ
แต่ละพักก็ล้วนแต่ มีเงื่อนไขของตัวเองใช่ไหม มีเงื่อนไข ใช่